ในช่วงนี้เดี๋ยวพาไปนับถอยหลังการเตรียมความพร้อมงานวิวาของคู่รักคู่หวาน
อย่างหนุ่มเป๊กเปรมณัชแล้วก็สาวนิวนพัดศรกันหน่อยนะคะ
นับไปนับมาเหลือเวลาอีกแค่สัปดาห์กว่าเท่านั้นเอง
ที่ทั้งคู่จะจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวานะคะในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่จะถึงนี้
โดยพิธีเนี่ยจะจัดแบบล้านนาเลยค่ะมีทีมงานเก๋ด้วยมีชื่อว่า
หนุ่มเมืองกรุงสมัยรห้าตามจีบสาวเมืองเหนือ
ซึ่งสาวนิวนะคะก็ได้อัปเดตความพร้อมของสถานที่จัดงาน
ท่ามกลางบรรยากาศท้องทุ่งนาเขียวขจี
ที่ทั้งคู่ตั้งใจลงมือลงแรงเนรมิตขึ้นมาให้สวยงามสมดังใจ
และภาพความคืบหน้าล่าสุดที่สาวนิวโพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวเนี่ยนะคะ
เป็นภาพของขั้นตอนการประกอบร่างของเสาไม้ไผ่
ที่คาดว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของหลังคา
แคปชั่นว่าลุ้นสิบวันมหัศจรรย์ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่
ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเนรมิตทุกอย่างให้นิวเป๊กนะคะ
เห็นอย่างนี้แล้วนะคะเราสองคนก็ขอเอาใจช่วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยค่ะ
ซึ่งหลังจากเสร็จงานฉลองวิวาในครั้งนี้แล้วนะคะ
ทั้งคู่ก็จะจัดฉลองอีกครั้งหนึ่งที่กรุงเทพมหานครในวันที่สี่ธันวาคมนั่นเองค่ะ